ต่อจากนี้สิ่งที่เราเจอ สิ่งที่เราเจอนะฮะ คือ ฮะ อันนี้ สำคัญอันนี้สำคัญ อันนี้ก็สำคัญ
คือเรื่องเรื่องเรื่องรู้สึกทำให้ทำทำทำร้ายจิตใจพวกเรา
ทำลายความรู้สึกพวกเรา ทำลายส่วนประสาทของพวกเรามาก
ไม่มีใครหรอกครับที่จะห้ามญาติเยี่ยมมันเป็นไปไม่ได้หรอก
แต่คือ ในเมื่อพี่เบิร์ดตอนนี้อ่อนแอมาก
เขาต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ ไอ ซี ยู นะ
อยู่ ไอ ซี ยู ค่ะ อยู่ ไอ ซี ยู นะฮะ ญาติหาว่าเรากีดกัน
ญาติหาว่าเรากีดกันไม่ให้เยี่ยม ทำไมพวกคุณเป็นใคร
คุณทำไมคุณเยี่ยมได้ พวกผมไม่ใช่คนวิเศษวิโสหรอกครับ
พวกผม พวกผมคือผมไม่ใช่ญาติพี่น้องก็จริง
แต่ผมรักเขาดุจญาติพี่น้อง เราเข้ามาตรงนี้
เราไม่ได้หวังใดๆทั้งสิ้น เราไม่หวัง ที่จะให้พี่โรเบิร์ตหายและเอาเงินมาให้พวกเรา
เราไม่ได้ต้องการ แต่เราทั้งหมด มีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
พี่ต้องหายด้วยวิธีไหนก็ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเราเราต้องมาเจอแบบนี้
เราต้องมาเจอปัญหาแบบนี้ นะฮะมันสุดจะทนจริงๆ
มันสุดจะทนที่เราคุยแล้วเราคุยบอกแล้ว คุณไม่เข้าใจเหรอ
ซึ่ง อะ นี่นะฮะ สรุปความเห็นเนื่องจากเป็นโรคติดต่อ
จึงแนะนำให้งดเยี่ยมผู้ป่วย จึงให้งดเยี่ยมผู้ป่วย
เราไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะห้ามเยี่ยมให้คุณหายก่อนให้พี่โรเบิร์ตหายก่อน
คุณมาเยี่ยมได้แต่ถามเยี่ยมไหมคุณเยี่ยมได้
คุณเยี่ยมได้ไม่ใช่เยี่ยมไม่ได้เราไม่ได้ห้าม นะครับ
ฮะ ใช่ครับผม คือก็เลยมองมองเอ่อ พี่แจ๋วยุ้ยนะ มันไม่แค่แบบนี้ได้
ลูกสาวพี่เบิร์ตว่า เกิดปัญหาตอนนี้มันเกิดปัญหาที่
รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับทางพวกเรา นะฮะ อะ พี่ยุ้ยครับ
มีอะไรไหมครับ ค่ะซึ่งปัญหาตรงนี้ก็คือว่า
ปัญหาตรงนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ในความคิดของเราก็คือเราเป็นลูก
แล้วอันนี้เขาก็คือเป็นภรรยาใช่ไหมคะน้าแจ๋วเป็นภรรยาในตอนนี้ก็คือว่า
ใจของเราก็คืออยากให้พ่อหายแค่อยากมาดูแลพ่อ
ไม่ได้ว่ามีแบบมีอยากมีปัญหาอะไรกับใครหรือว่าแบ่งแยกแบ่งพวกอะไรทั้งนั้นนะคะ
ตอนนี้พวกเราสนใจแค่อาการป่วยของพ่อ แล้วก็สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คืออยากให้พ่อหาย
ก็คือแค่กลับมาแข็งแรงก็ดีใจแล้วอะค่ะ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ
ผู้ใหญ่ทุกคนเลยที่มาเยี่ยมพ่อนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของพ่อทุกคน
แล้วก็บรรดาแฟนคลับที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจพ่อตลอดนะคะ เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้รู้เลยว่า
ยังฮะ ยังครับ คือผมผม เรื่องญาติเขาเขาแบบ ได้มีการเคลียร์ เขาโพสต์หรือว่าเขาติดต่อมาทางไหน อ่า ว่าตลอดพูดบอลพูดไปเลย ไม่เป็นไร
วันแรกครั้งแรก อีกวันหนึ่งเขาโทรมาว่าทำไมไม่พูดถึงญาติ

ผมพูดถึงญาติเรื่องอะไร อะความเป็นจริงถูกไหมฮะ อืม
ที่ผมออกมาแถลงห้าคนเพราะอะไร
ห้าคนพี่แจ๊ด ผมพ่อค่อมพี่นุ้ยพี่ตั๊ก อ่า
เพราะผมไม่ใช่คนวิเศษ ผม ห้าคนนี้คือ
ทุกวันนี้ ที่พี่โรเบิร์ตพี่แจ๋ว มีเงินอยู่

วันที่ผมบอกว่าพี่โรเบิร์ตวันที่แถลงวันนั้นว่าพี่เบิร์ตมีเงินเข้าอยู่
ไม่ต้องห่วง เขาก็ถามว่า เงินเข้าทางไหน
ผมก็ถามว่าทำไมถามแบบนี้ ทำไมถึงถามแบบนี้เพราะอะไร
เขาอยากจะรู้ว่าเงินอยู่อยู่ที่ไหนเข้าทางใคร นะฮะ
อันนี้ผมไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน ถ้าคงจะรู้นะฮะ ถ้าดูอยู่นะฮะ
ก็มันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย คุณไม่น่ามาถามเราแบบนี้
แล้ววันที่พี่เบิร์ดอยู่บ้านญาติเขา พูดกับผมว่าให้เงินโรเบิร์ตเท่าไหร่
ให้เยอะๆหน่อยนะ พี่โรเบิร์ตบอกอ้าว ทำไมพูดกับเขาอย่างเงี้ย
คุณไม่รู้เลยถามผมดิ แล้วเขาก็ยกมือ อีกวันหนึ่งเขาก็ขอโทษผม
พี่เบิร์ดผมขอโทษแทนญาติพี่น้องผมด้วยนะ ผมบอกไม่เป็นไรพี่ แต่ผมรู้สึกไม่โอเคนะ
ในการที่เราเจอแบบนี้ อะก็ช่างก็เอาผ่านไปอีก จนเอ่อ มาล่าสุด
ล่าสุดในการที่เขาโพสต์เฟซหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่ว่า อะ

ถึงจะได้เยี่ยม พี่ๆน้องๆโรเบิร์ต
มึงรู้ประวัติโรเบิร์ต แค่ไหนกูรู้ดีเพราะ เป็นพี่น้องกันช่วยแชร์ให้หน่อยค่ะ
จะได้เห็นหน้าที่โรงพยาบาลหรือที่วัด แชร์แชร์ค่ะ

อ่า เป็นหนึ่งนะฮะ โพสต์นี่เด็กหรือผู้ใหญ่ครับ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ครับ
มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะฮะ น้องคือญาติญาติลูกพี่ลูกน้องไหม แล้วก็เออ
เป็นลูกพี่ลูกน้องใช่ไหม แล้วปกติแล้วการเข้าเยี่ยมพี่โรเบิร์ตนะครับ
คือสามารถสามารถเยี่ยมได้แค่ไหน ยังไงอะครับ บอกไป แล้วไง ตอนนี้พี่โรเบิร์ตยังอยู่ในไอซียู

ไอ ซี ยู สวิงอยู่อย่างนี้ อ่า แล้วอย่างคนใกล้ชิดอย่างคุณพี่ลูกสาวภรรยา นะครับมีโอกาสได้เข้าเยี่ยม ใช่ค่ะก็คือในในห้องของพี่

มันจะเป็นห้องกระจกสองสอง ใช่คือเราอะจะเข้าไปได้แค่อีกห้องนึงซึ่งอีกห้องนึงจะเป็นห้องปลอดเชื้อหมอจะติดป้าย
ไว้เลยว่าห้องปลอดเชื้อ ก็คือเราเข้าไปไม่ได้ คือเราคุณหมอว่ากลัวว่าเราจะเอาเชื้อไปให้เขา หรือว่าเขาจะเอาเชื้อให้เรา เราต้องอยู่ข้างนอกค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็คือจะเข้าได้ก็แค่สองคน แค่ ใช่ใช่ คือทุกคนก็เป็นแบบนี้หมด ต่อ

ที่ที่ ที่

ยี่ยมก็ต้องขออนุญาตกับพวกคุณก่อนเกิดจะถาม

ไม่ใช่เบิร์ดรวยจะโผล่ตอนนี้ พี่น้องเขาก็ดูแล
อะไรประมาณเนี้ย อ่า อืม
พี่บอลคิดว่าเจตนาที่เขาโพสต์อย่างเงี้ยเขา ต้องการอะไรมันมีผลประโยชน์ ต้องการอะไร

พี่รอบ พี่รอบก็อยู่วันที่ผมคุย

คือจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างที่บอลบอกนะฮะว่า

พวกเราที่นั่งอยู่เนี่ยผมชี้หน้าได้เลยว่าแต่ละคนนะ

บางคนเนี่ยไม่ได้ไปเลยอย่างพี่ค่อมก็ไปแค่ครั้งเดียว
ส่วนมากเราจะเฝ้าระวังกันแล้วโทรศัพท์ถามกันอยู่
อย่างที่เข้าไปได้บ่อยๆที่บ่อยสุดคือบอล
เพราะบอลเนี่ยจะเข้าไปเพื่อรู้รายรายจ่ายของแต่ละครั้ง

อย่างผมเข้าไปในกรณีที่แจ๋วโทรมาว่า
พี่ลอก หมอต้องการเอกสารนี้
พี่ลอกบอกว่าเป็นอย่างนี้บางทีเราเข้าไปคุยกัน
มีบอลมีผมมีแจ๋วเข้าไปคุยกันคือ
หมอต้องการที่จะพบว่าขั้นตอนการรักษาต่อไปเป็นไง
ปกติเราก็ไม่ได้ไปเราก็จะโทรถามแจ๋วว่า
แจ๋ววันนี้เบิร์ดเป็นไงแจ๋วก็บอกอาการเป็นอย่างนี้

เพราะว่าการเยี่ยมอย่างที่แจ๋วบอกครับ

ไอ้การที่เป็นญาติหรือการเป็นเพื่อนน่ะ
ไม่จำเป็นว่าจะเป็นญาติหรือเป็นเพื่อนกันตอนป่วย

ไอ้ตอนนี้คือมันอยู่ในขั้นตอนการรักษา

มาไงฮะ นี่แหละ เขา ก็บอกว่ามี คลิปเสียงไม่เข้าใจซึ่ง กลาย ว่าเคลียร์แต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแปลว่าเคลียร์แล้วแต่เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี

คุณต้องมาทำร้ายพวกเราแบบนี้ ผมไม่ได้ทำร้ายญาติ
แต่คุณเข้าใจพวกเราหน่อย ทำไม คุณคิดว่าพวกเรามาเอาอะไรหรอ
เขาเขาเขาอคติพี่แจ๋ว เขารู้สึกว่าพี่แจ๋วคือใคร อ่า
ซึ่งถามว่า คุณจะไม่รู้เหรอพี่แจ๋วคือภรรยาพี่โรเบิร์ต
ถูกไหมฮะ พี่แจ๋วอยู่พี่เบิร์ดมากี่ปีครับ
สิบกว่าปีอะค่ะซึ่งซึ่งเราอยู่ตั้งแต่พี่เบิร์ดยังยังอยู่เพชรเก้ากับพี่ลอก
ซึ่งไม่มีอะไรเรายังไม่มีอะไรคือเรายังแบบยังอยู่ห้องเช่าห้อง
เช่าเล็กๆอะค่ะเดือนละสามสี่พันซึ่งเราก็อยู่กันมาแบบนี้
พี่ลอกก็เห็นว่าเราอยู่กันมาแบบเนี้ย พอพอมาวันหนึ่งซึ่งพอเรามาอยู่ตรงเนี้ย
ถึงอยู่จุดนี้เขาก็คิดประมาณว่าคุณมาจากไหนคุณไม่ได้มีทะเบียนสมรส
ซึ่งเมื่อก่อนเราจะจดก็ได้แต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่ไม่อยากจดมัน
คือเราคนสองคนอยู่ด้วยกันมันไม่จำเป็นต้องมีทะเบียนสมรส
คือเราไว้ใจกันเรารักกันเราอยู่ด้วยด้วยความแบบเหมือนจนใช่ค่ะอยู่ตรงนี้แล้วก็เลย ไม่รู้จะพูดยังไงอะ หรือว่าเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากมีส่วนร่วมในเงินของพี่โรเบิร์ตหรือเปล่าคะหมายความว่า เขาถึงได้ ก็
เขาก็พูดกับผมว่า ต้องแจง ต้องแจง ผมก็ถามว่า
เพราะอะไร นี่คือลูก เขามีลูกนะ เขามีเมีย ครับ
นะฮะ ถามว่าคลิปเสียงผมมีไหม
ผมมี แต่ผมก็ยัง
ยังรู้สึกว่า ผมผม
ผมรอรอว่าเขาจะมา
มาคุยกับเรายังไง คุณจะมาขอโทษเราไหม
คุณจะมาขอโทษเราไหมหรือว่ายังไง
คุณคุณเอ่อ คุณกำลังมาตั้งป้อมกับ พี่แจ๋วไม่ใช่คนไม่มีพวกนะ
คือนี่คือทุกคนรักและเป็นห่วงพี่แจ๋วมาก นะฮะ
แต่พี่อยากจะถามยุ้ยว่าตรงเนี้ยซึ่งเป็นลูกกับพวกพี่ตอนเนี้ย
คือถ้าถามหนูนะคะ ตอนแรกๆเลยเนี่ยตอนที่พ่อยังไม่ป่วยนะคะ
หนูก็อาจจะไม่ค่อยได้มาคลุกคลีมาก
แต่ว่าก็คือแบบก็พูดคุยกันตลอดแต่ไม่ได้มาคุกคี
แต่พอวันหนึ่งที่หนูมาอยู่ตรงเนี้ยประมาณเกือบเดือนแล้วเนี่ย
ที่มาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ที่ได้เห็นการกระทำทุกอย่างของทุกคนนะคะ
เราก็รู้ว่า ทุกคนเขารักพ่อจริงๆอะค่ะ แล้วเขาก็ช่วยเหลือจริง ๆ แบบ
โดยที่เราก็คิดไม่ถึงว่ามันจะมีความสัมพันธ์แบบนี้จริงๆอะค่ะ
มันจะเป็นไปได้จริงๆซึ่งหนูก็คิดว่า พวกญาติเขาไม่ได้มารู้ด้วย
เขาก็อาจจะไม่เข้าใจก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะเหมือนที่หนูเข้าใจในวันนี้ค่ะ

แรงกดดันมัน หมายถึง ครับ ยังไงบ้าง หนูหนูไหนๆอะพี่แจ๋วคือ ถามว่าเราจะมานั่งคุยตลอดมันเป็นไปไม่ได้

ใจว่า ทุกคนอาจจะคิดประมาณไหนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า ตอนนี้พวกเราอะคนเฝ้าพ่อก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็ต้องเป็นห่วงพ่อแล้วก็เฝ้ามาเป็นเดือนเดือนสองเดือนแล้วเนี่ยนะ
แจ๋วเขาก็ทำทุกอย่างอะค่ะ แรงกดดันหลายๆอย่างมันก็ จะไม่ไหวเอาเหมือนกันอย่างเงี้ย
เดือนเดือนละสองพันสองพันแล้วขึ้นมาสองปีแล้วเขาก็ให้ขึ้นเป็นเดือนละสามพันสามพันคือสองปีที่แกทำแบบนี้มา

เขามีเขาให้หมด เขาเลยมองว่าส่วนเงินที่พวกพี่เอ่อสนับสนุนเอาไว้ให้เนี่ย คือ เขาต้องได้ด้วยหรือเปล่า อืม เขาต้องได้ด้วย ใช่ น่าจะประมาณนั้นก็ถึง
แต่ถึงบอกถึงบอกว่า คือ ไอ้ส่วนตรงเนี้ย ถ้าวันนี้ สามรายการตรงเนี้ย
ถ้าพวกผมไม่ขับเคลื่อน พวกผมหยุดให้ ปัญหาจะเกิดไหมผมอยากจะรู้เหลือเกิน
ผมอยากจะรู้ว่ามันอะไรจะเกิดขึ้น เพราะถามว่า อะพี่เบิร์ดไม่มา
เราไม่ต้องให้ก็ได้ถ้าความเป็นจริงถูกไหมครับพี่เบิร์ต
พี่เบิร์ดเล่นที่อื่นรายการอื่นก็ไม่ได้นะ โดยที่ไม่มีพวกเรา
ไม่ได้พี่เบิร์ดไม่ได้ ที่วันนี้ได้เพราะ ตรงนี้
แล้วถามว่าผมย้อนกับแรงกดดันเมื่อกี้นะ ถามว่ากดดันทั้งลูก ของพี่แจ๋ว
ของพวกเรา นี่ดีกว่า พ่อ พ่อคิดว่าเขาโดนอะไรกดดันจริงไหม
โดนเยอะมาก นี่ก็คือผู้ใหญ่นะแล้วเขาอยู่ในเหตุการณ์ตลอด
ซึ่งว่าแจ๋วนี่ กับยุ้ยนี่ เป็นนี่ลูก นี่คือแม่เลี้ยง
ร้อยล้านนะครับ พี่เบิร์ดไม่ได้ไปเป็นร้อยล้าน
ให้พวกให้ลูกกับเมียเขาเนี่ย หายปวดหัวเถอะ
ให้เขาได้หรือว่าอะคุณอยากเยี่ยม วันนี้ผมจบตรงนี้ ครับ
คุณเข้ามาได้เลย เนี่ย หรือไม่เนี่ย ตอนนี้เท่าไหร่พี่
ล้านกว่า ล้านกว่านะฮะ
อยากช่วยมาช่วยกัน อยากช่วยมาช่วยกันเลย อยากช่วยมาช่วยกัน ผมมอบให้เลย
อยากช่วยมาดูเลยมาดูเลย เพราะล้านกว่า
เป็นการจ่ายของ ของพี่บอลกับกลุ่มของพี่ตั๊กค่ะ
เขาจะช่วย support ถึงพี่ถึงบอกว่า กลุ่มนี้เขา
เขาช่วยทุกอย่างประคับประคองทุกอย่าง ซึ่งใครจะมองว่า
กลุ่มนี้จะมาหวังผลประโยชน์ไม่มีเขาไม่รู้จะเอาประโยชน์อะไรจากพี่เบิร์ด
เพราะพี่เบิร์ดไม่ได้มีแบบมากมายก่ายกองแค่มีแค่เราดูแล
ครอบครัวของเราดูแลครอบครัวเล็กๆซึ่งเราเอ่ออยู่กันแบบ อ่า
แต่แต่กลุ่มนี้เขามาด้วยใจจริงเขาช่วยด้วยใจช่วยทุกอย่าง
พี่กิฟต์ที่ผ่านมาพี่กิฟต์รับรู้อะไรบ้างพี่กิฟต์ครับ
ก็รับรู้มาทุกเรื่อง เรื่องญาติพี่น้อง ที่กับครอบครัวของภรรยาโรเบิร์ต
คือที่ผมมองตรงเนี้ยนะ ถ้าเป็นคนที่มีสติ มีปัญญา
มีสติปัญญาที่ดีเนี่ยจะต้องดีใจกับพวกเรา
จะต้องดีใจพวกเราเพราะพวกเราดูแลเราไม่ทอดทิ้งกัน
ผมเข้ามาอยู่วงการเนี้ยสี่ห้าสิบปีเนี่ย
ทุกคนถ้าเข้ามาอยู่อาชีพเดียวกันเนี้ย มันจะห่างจากพี่น้องมากเลย
แล้วพวกเราก็จะดูแลกันมาตลอด จะรักกันยิ่งกว่าพี่น้องอีก
เพราะพวกเราดูแลไม่ทอดทิ้งกันแม้กระทั่งสมัยที่โรเบิร์ตติดยาเนี่ย
โรเบิร์ตก็จะไม่ไปไหนจะวนมาหาแต่พวกเรา
เดินมาข้างถนนมาแอบข้างเสาไฟพวกเรานั่งอยู่ร้านลาบเป็ดมั่ง
โรเบิร์ตก็เข้ามาขอตังค์พวกเราก็ให้
ทุกคนให้โรเบิร์ตหมดทำไมถึงให้โรเบิร์ตเพราะว่าให้โรเบิร์ตเพื่อว่าโรเบิร์ตจะได้ไม่ต้องไปขโมยของ
โรเบิร์ตจะได้มีตังค์ไปเสพไปอะไรแต่ไม่อยากให้เสพหรอก
แต่ที่ให้ไม่ได้สนับสนุนเพราะไม่อยากให้โรเบิร์ตไปไปขโมยของคนอื่นเขา
ไม่อยากเห็นเขาต้องเข้าไปจองจำ พวกเราไม่เคยทอดทิ้งกัน
สมัยผมเล่นอยู่กับหนูฮ่องเตยหนูเชิญยิ้มเนี่ย โรเบิร์ตจะไปอยู่ช่องหนึ่งที่สามเหรียญ
หนูจะเปิดห้องให้โรเบิร์ตหนูก็ไม่เคยทิ้งโรเบิร์ตทั้งที่โรเบิร์ตติดของ
จนระเบิดหายมาจนระเบิดได้มามีชื่อเสียงดังพวกเราดีใจไม่เคยหวังผลประโยชน์
จนน้องมาป่วยเนี่ยผมอยากให้ญาติญาติของโรเบิร์ตนะครับ
ผมอยากให้มองที่คนป่วย อย่าไปมองที่เขามีเงินเท่าไหร่
ไปถามลูกเมียเขาว่าเขามีสมบัติอะไรมั่ง ถ้าคนที่คิดดีจะไม่ถามอย่างนี้
ผมบอกตรงเลยถ้าคนที่คิดดีจะต้องถามว่าเขาจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหม
โรเบิร์ตจะได้กลับมาดูแลญาติพี่น้องไหมมองตรงนี้ดีกว่าครับ
ถ้าความเป็นจริงเนี่ยผมบอกตรงเลยว่าไอ้สมบัติของเขาเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์หรอก
นอกจากลูกกับเมียเขา แล้วเขาอยู่กับแจ๋วมาเนี่ยโรเบิร์ตไม่มีอะไรมาเลย
มีแต่เสื้อผ้าบางทีก็ไปนอนเฝ้าแจ๋วที่ร้านต้นตอง
เมาไม่มีสภาพนอนอยู่อย่างนั้นน่ะ เมาเสร็จก็ไปขี้ในตู้เย็นมั่ง
ไปฉี่แต๋วก็ดูตามเช็ดตามอะไร คุณรู้กันหรือเปล่าว่าเขาอยู่กันมาแบบไหน
เมียก็ไม่เคยทอดทิ้ง ลูกก็ไม่เคยมารบกวนด้วย
ลูกมาเยี่ยมพ่อไม่เคยมาถามว่าพ่อมีอะไรมั่ง มองภาพตรงนี้ว่าทำไมลูกกับแม่เลี้ยงเข้ากันได้ครับ
คุณคิดได้ดี คุณมองที่คนป่วยว่าเขาจะหายกลับมาไหม
แล้วคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอยากรู้อยากเห็นว่าเขามีอะไรบ้าง
เขาเหนื่อยกันมาสองคนนะครับ คุณอย่ามามองว่าสมัยก่อนคุณดูแลเขา
มันก็เป็นบุญกุศลของคุณก็ดีแล้วคุณเป็นพี่เป็นน้าเป็นป้าเป็นอาเนี่ย
พวกเราในรักกันจริงครับผมบอกตรงเลยนะฮะพวกเราไม่เคยทอดทิ้งกันเลย
กระรอกก็เป็นเพื่อนซีกับโรเบิร์ตก็ดูแลแล้วผมบอกตรงว่าพวกผมนี่เสียน้ำตากันมาหลายครั้งแล้ว
ตอนที่เห็นสภาพโรเบิร์ตเนี่ยพวกเราเสียใจนะที่น้องพอจะ มีชื่อเสียง
น้องพอจะมีตังค์น้องยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยน้องก็มาป่วยไม่สงสารเขาเหรอ
แล้วพวกคุณจะมาบั่นทอนกับครอบครัวเขาเมียเขาไม่มีน้ำตาจะไหลแล้ว
คิดกันเถอะครับ ตายไปอะไรไปไม่ได้หรอกครับ บุญกุศลจะติดตัวคุณไป
เข้าไปฟังใน YouTube ว่าตายแล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยเขาพูดไงมั่งแล้วคุณจะทำใจได้ นะครับ
ตั้งสติกันนิดนึงครับนะฮะ ก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าเคยพี่โรเบิร์ตเคยให้เงินครอบครัวญาติกลุ่มนั้นอะไรเงี้ยตอนนี้คือยังได้ให้อยู่ไหมคะ ก็คือช่วงหลังที่เขา เดือนเมื่อเดือนที่แล้วนะคะก็คือเราก็ เรา
ก็ยุ่งอยู่กับการรักษาเขาอะค่ะเราก็หยุดไปอะค่ะตรงเนี้ย หรือเป็นเพราะเหตุนี้เขาถึงได้อาจจะรู้สึกไม่ ไม่พอใจไม่ happy หรือเปล่าว่าไม่ให้เขาเหมือนเดิมแล้ว อันนี้ผมว่าอาจจะไม่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพูดไปไม่ไม่นั่นเขาจะมาแย้งพวกเราได้
อันนี้เราเราอันนี้เราไม่เรา เราไม่พาด เราไม่พาดพิง
พี่โรเบิร์ตเขา นะครับเพราะว่าถามว่าวันนี้เราเราต้องรู้สึกว่าเราต้องพูดให้รู้สึกว่า ไม่ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่กระทบกระเทือนทางเขา
ก็เอางี้บอลบอกว่าตอนนี้ญาติเข้ามาดูได้เลยจะเยี่ยมพี่เบิร์ดก็เข้ามาได้เลย

หมอก็ห้ามเยี่ยม ไม่ใช่ ว่าพวกเราห้าม พวกเราไม่มีสิทธิ์ห้ามหรอกนะ หมอก็ห้ามได้ไหมไม่ได้ก็ว่ากันไป
ในการเยี่ยมเนี่ยเมื่อก่อนที่อยู่รักษาอยู่ที่ศูนย์มะเร็งนะคะ เขาก็เยี่ยมเขาก็ไป
เมื่อออกจากศูนย์มะเร็งมารักษาที่บ้าน เขาก็มาเยี่ยมกันแบบมาหมดทุกคนอยู่ที่บ้านกัน
มาณเนี้ยค่ะ อืมแล้วแบบนี้จะมีการจัดการยังไงคะหมายความว่าเรื่องพี่โรเบิร์ตเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตที่จะเกิดขึ้นอีก ได้คุยกันหรือยังว่าเราจะทำยังไงดี ก็คือถามว่าคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคือผมหลังจาก เนี่ยเขาโพสต์มา

แล้วเรารู้สึกว่าคุยไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องคือที่เราจบสุดท้ายคือ เรื่องทรัพย์สินพี่โรเบิร์ต

เออ นั่นไง แล้วยังไงคะเนี่ยถ้า
เกิดเป็นอย่างนี้เราจะ เราจะทำยังไงต่อไป ถ้าเกิดต่อไปต้องมาต้องมาแย่งกันขนาดนี้

คือตอนนี้ผมอยากให้มองว่าให้กำลังใจกันดีกว่านะฮะครับ

เพื่อต้องการที่จะชนะต้องการที่จะแพ้กัน

ทางตรงกันข้าม คนที่โดนด่าก็คือพวกเรา นั่นไงเห็นไหมพวกมึงดูแลกันเป็น
อย่างนี้ ถูกไหมฮะพวกเราไม่มีอะไรมีแต่เสียทุกวันนี้ถามว่าเสียไหมเสีย
หมดทุกอย่างได้แค่มิตรภาพความเป็นเพื่อนกับเบิร์ดแค่นั้น เวลาก็เสียแต่ละ อืม
คนบอลก็ไม่ได้กลับบ้านตัวเองต้องไปอยู่บ้านที่ใกล้โรเบิร์ตมีอะไรปุ๊บแจ๋วโทรมา
พี่โรเบิร์ตชกวิ่งกันหน้าตาตื่น ทุกคนเนี่ยต้องไปนั่งเฝ้ากันฮะตีสี่ตีห้า
ไปนั่งเฝ้ากันไปช่วยดูแลกันที่แบบเผื่อมันเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมานะครับ
เรามีแต่เสียทุกวันนี้ก็คือ อย่างที่บอลบอกครับ ถ้าคุณอยากเข้ามาดูแลเลย
อยากดูแลต่อจากพวกเราคุณดูแลได้นะฮะ รายจ่ายคุณดูแลไปเลย
เรื่องการติดต่อประสานงานที่ผมทำอยู่กับโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลกับหมอกับแจ๋ว
คุณมารับผิดชอบตรงนี้เราพร้อมที่ยินดี
ถ้าเกิดว่าทางครอบครัวเขาโอเคว่าจะให้ย่ามาดูแล
พวกผมก็ยินดีที่จะถอยออกไปแล้วคุณจะให้เราเยี่ยมหรือไม่ให้เราเยี่ยม
เราจะทำตามที่คุณบอกมาทุกอย่าง นะ แสดงว่าถ้า เกิดญาติยื่นความจำนงมาว่าอยากจะเอากลับไปดูแลเองทางเพื่อนๆก็ ยอมปล่อย อันนี้ ต้องแล้วแต่ทางครอบครัวทาง
วและทางยุ้ยด้วย ถ้าเขาโอเคโอเคอะให้ญาติไปดูแล พี่แจ๋วกับน้องยุ้ยอนุญาตไหมคะให้ญาติไปดูแล ถ้าเกิดเข้ามาร้องขอ เอ่อคือตอน
ตอนนี้คือ เราดูที่อาการเขาด้วยนะคะ ดูที่อาการเขา
คือเราก็คือ เรายังยังห่วงอาการเขา
เรายังไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปอาการเขาจะจะดีขึ้นหรือว่า
หรือว่าถอยหลังลงอะไรคือตอนนี้เรายังยังให้ให้คำตอบอะไรตรงนั้นไม่ได้อะค่ะ
คือเราก็ยังอยากจะให้อยู่ใน ในส่วนที่เราดูแล
จนที่เรายังเห็นเนี่ยว่าเขายังยังอยู่ในสายตา
ว่าเราสามารถรับรู้ได้ว่าเขายังดีขึ้นหรือซุดลงหรือยังไง
เราอยากเห็นอยู่ตรงนี้เราอยากดูเขาอยู่ตรงนี้
คือเขาเขาเป็นเป็นผัวเมียกันนะเมียก็ดูแลกันมาทั้งชีวิตอยู่แล้ว
ก็ไม่อยากที่จะต้องเฮ้ยป่วยแล้วต้องมาแย่งกันเอาลากไปนู่น
ลากคนป่วยมานี่มันก็ไม่เหมาะสมอะตรงนั้นน่ะนะ
ก็อยากว่า เออเข้าใจครอบครัวเขาดีกว่านะฮะ
อย่ามาคิดแบบลิษยาอะไรกันเลยนะฮะเพราะว่าอย่างแจ๋วนี่เขาก็อยู่ด้วยกันมา
ต้องไม่มีอะไรแล้วเขาก็อยู่กันมาเป็นสิบปี
ไม่ใช่เข้ามาเป็นเมียตอนโรเบิร์ตมีชื่อเสียง อยู่ตั้งแต่โรเบิร์ตไม่มีชื่อเสียง
แล้วพวกคุณจะมา มาอิจฉามาริษยาอะไรกัน
ผมก็ไม่รู้ว่าคุณอิจฉาริษยาหรือเปล่านะฮะแต่ก็อยากให้โฟกัสไปที่คนป่วย
มองว่าเฮ้ยเขาจะหายไหมถามเมียเขาว่า
แจ๋วตอนนี้โรเบิร์ตเป็นไงจะดีขึ้นไหมจะอะไรเอออย่างเงี้ยมันน่าภูมิใจมากกว่า
กลับมามองว่ามีมีมีเงินเท่าไหร่ชื่อเป็นของใครบ้านเป็นของใครรถ
นั่นมันไม่ได้ห่วงคนป่วยแล้วครับเจตนาผมมองเลยว่าไม่ได้ห่วงคนป่วยแล้ว
ห่วงทรัพย์สินมากกว่าแต่ถามว่าโรเบิร์ตนี่เคยจองศาลามารอบนึงแล้วนะ
แล้วก็ไม่เห็นมีข่าวแบบนี้เลยไม่เห็นมีญาติพี่น้องที่เข้ามา
เบิร์ตยกมือขอโทษผม ขอโทษครับ
รับรู้นู่นนั่นแต่ถามว่าบางทีเรารู้สึก มันมันมันรู้สึกเราทำอะไร
เราทำเพื่ออะไรอะ อย่างเนี้ยอะ คุณโพสต์มาว่าเห็นคนเขาลือว่า
อาการตอนนี้ดีวันดีคืนจริงหรือเปล่า ถ้าจะให้เชื่อส่งภาพโรเบิร์ตตอนมา
ตอนนี้มายืนยันเลยโคตรเง่าพี่น้องเขาจะรู้ว่าพวกคุณดูแลเขาดีจริงๆ
ถ้ายังไม่เห็นก็ไม่เชื่อ คุณทำเพื่ออะไร ตอนนี้แถลงข่าวแล้วนะเขาน่าจะเชื่อแล้วแหละ
แล้วมันมีอีกบอลที่ว่าอะไรอยากให้โรเบิร์ตกลับไปติดยาเหมือนเก่า อ๋อ
ใช่ อะ มีมี มีมี มัน พูดเพื่ออะไรอะ พูด ทำไม มันพูดเพื่ออะไรคำ นี้
เยอะจัดมากคือแบบ เฮ้ยคนกำลังป่วยมีคำคำพูดว่า อยากให้เอ ประชดประชัน
นี่คือสิ่งยืนยันว่าพวกกูรักกันจริงมันควรไหม
ไม่ได้รักแค่วัตถุนิยมอย่างคุณนอกนอกจากครอบครัวคิด
แต่เขายังพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะแต่ผมจะอ่านให้ได้ครับ
นอกจากครอบครัวคิดกันรูปนี้ตอนหมั่งไม่ดังแต่หมั่ง
มีพี่น้องไปหาไม่ได้แปลว่าหมากไม่มีพี่น้อง
กลับมาติดยาเหมือนเก่าเถอะ ดูซิใครจะรักมึงไอ้หมั่ง
น่ะเห็นไหมก็พวกเราเนี่ยแหละรัก คุณทำเพื่ออะไร พวกเราก็เคยให้เขาติดยาพวกเราก็เคยให้ตังค์กันมาแล้ว
ผมไม่ได้พูดเอาดีใส่ตัวนะ ผมนั่งอยู่เล่นตลกคาเฟ่เสร็จ
ผมนั่งอยู่ที่ร้านอาหารโรเบิร์ตเดินดุ่มดุ่ม
เห็นโรเบิร์ตอยู่ฝั่งนู้นแล้ว สักพักโรเบิร์ตเอามาที่
ผมจะขอตังค์พี่สักห้าร้อย ผมจะไปหาลูกที่อ่างทอง
ผมก็บอกโรเบิร์ต บอกเบิร์ตมึงเอาไปนะไปหาลูกนะ
แต่เงินห้าร้อยเนี่ยลูกก็ไปโรงเรียนหลายวันนะ
แต่ผมก็รู้โรเบิร์ตเอาไปทำอะไร ทุกคนก็พูดกันหมดเนี่ยว่าให้เถอะพี่
ดีกว่าให้มันไปขโมยของคนอื่นเดี๋ยวมันไปโดนจับ
ทุกคนก็ให้ไม่ใช่ไม่ให้ ดูแลตลอดเนี่ยเป็นไอ้ฝีที่นิ้วเนี่ยมายืนแกะฝีเนี่ย
พวกเราไม่ได้ทิ้งโรเบิร์ตโรเบิร์ตถึงรักพวกเรา
และอาชีพพวกเราไม่ใช่เฉพาะโรเบิร์ตนะดูแลกันหมดทุกคน
ผมจัดงานศพให้ตลก ที่ว่าชนิดว่าตลกที่ไม่มีชื่อเสียงและไม่มีโลงใส่
ผมจัดมาจะมันหกเจ็ดศพแล้วตลกเนี่ย
นะผมจัดงานศพให้ลูกเมียได้ตังค์ทั้งนั้นเลยมีตังค์หมด
พวกเราก็ดูแลกันและทุกคนก็มาร่วมงานกันหมด
เสียใจไหมคะเราทุ่มเททั้งเงินทั้งเวลา แต่กลับมาโดนแบบนี้ โอ้มากครับ
มากครับ เพราะบอกจริงๆแล้วผมไม่อยากออกมาพูด
เพราะผมอยากออกมาพูดออกมาพูดอีกครั้งคือมีพี่โรเบิร์ตนั่งด้วย
แต่วันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว

พวกเราก็อยู่กันดีๆช่วยเหลือกันอยู่แล้วดูแลกันอยู่แล้วเนี่ย

ก็คงไม่มีเรื่องต้องมาแถลงข่าวแบบนี้หรอก เพราะว่าเออคือ เหมือนคือ

ทำไมให้อยู่เสรีรักษ์ล่ะ ฮะทำไมไม่กลับไปศูนย์มะเร็ง
ก็เขาหายแล้วเขาไม่ได้เป็นเขาหายแล้ว ทำไมคุณจะต้อง

พูดชัดๆอีกครั้งตอนนี้โรเบิร์ตไม่
ได้เป็นมะเร็งนะครับ หายจาก มะเร็งไปแล้วนะ มี ใบแพทย์ยืนยันนะฮะ เป็น โรควัณโรคปอดนะครับ นี่นะฮะ นี่ นะฮะนี่นะฮะ นะฮะญาติพี่น้อง เข้าใจนะครับ นะฮะ แล้วหลังจากนี้คือวัณโรคเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายพี่เบิร์ดจะ
จะเป็นยังไง แต่มะเร็งพวกผมถือว่าผมรักษากันหายแล้วนะ
ทุกวันนี้คือผมต้องการรู้สึกว่า ผมสะอาดนะ
พวกเราสะอาดนะครับนะครับแต่หลังจากนี้คือ
จะซุดหรือยังไงมันอยู่ที่ร่างกายที่เขาจะต้องเจอแต่ละวัน
ว่าเขาอ่อนแอขนาดไหน แล้วก็ขอร้องนะครับ
เรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรเนี่ยผมขอร้องเลย
อย่ามาบั่นทอนลูกกับเมียเขาเลยครับ นะครับ
เขาทำกันมาเขาสร้างกันมาอย่าไปเลาะหาตะเข็บ
อย่าไปอะไรเลยครับนะครับ เพราะว่า
คุณบอกว่าคุณมีทนายมา คุณต้องมาแจง

อะไรนะคุณมีทนายอะไรนะ เขาบอกเขามีทนายมานะครับ นะฮะ
มีทนายมาว่า เอ่อทรัพย์สินยังไงเพราะผม
พี่เบิร์ดบอกผมแล้ว พี่เบิร์ดบอกผมแล้ว
ว่ายังไงคืออะไร นะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาก็บอกว่าอ้าว แล้วเขา แล้วเขาเขามีญาตินะ
เขามีพี่น้อง เขามีลูกมีเมีย ถูกไหมคือ

ขอร้องเถอะครับหยุด เถอะครับหมายความว่าเขา อยากให้ พอถึงวันหนึ่งเขาอยากให้แบ่งให้เขาด้วย
เราก็ไม่รู้อะนะ หมายถึงว่าพี่เบิร์ดจะสั่ง
เหมือนจะสั่งเสียไปแล้วด้วยเหมือนกัน ผม ผมไม่ขอพูดเดี๋ยวผมว่า เขามีที่ไหนครับ
เดี๋ยวเขาอะเขาอาจจะดูอยู่ก็ได้ และเดี๋ยวเขาต้องมาแย้งกับผม
ในเมื่อมันมาแย้งผมผมก็จะต้องเปิดคลิปเสียงนี้ ที่ผมได้คุยกับเขา
ให้ถึงวันนั้นก่อน อ่าถึงวันนั้น ปัญหามีแน่นอน อ่า นะฮะ ผมออกมาคุย
ผมไม่ได้ตั้งป้อมเป็นศัตรูนะ ญาติพี่น้องพี่โรเบิร์ต
ผมไม่ได้มาตั้งป้อมเป็นศัตรูกัน คุณมองพวกเราเป็นมิตรนะครับ
เราคือผู้ร่วมงานที่ดี พี่เบิร์ดไม่ใช่ญาติพี่น้องผมนะ
พี่เบิร์กไม่ใช่ญาติพี่น้องทุกคนนะ แต่เรารักเหมือนคนในครอบครัว
พี่แจ๋วไม่ใช่ญาติพี่น้องผม แต่เรามาช่วยเขาเพราะอะไร
เขาโคตรดีเลยพี่เบิร์ดโชคดีมากที่มีลูกและเมีย นะครับ
ที่ดี ญาติพี่น้องก็ดี ไม่ใช่ผมไม่ได้บอกไม่ดีนะฮะ
แต่ญาติพี่น้อง เข้าใจพวกเราเถอะครับ นะฮะ
ถ้าหายหรือยังไง เอาเลยครับ อยากดูอยากจะมาหา
เอาเลยครับแต่เพราะเราเคยพูดไปแล้วว่าเราจะดูแลถูกไหมฮะ
เราจะดูแลแต่วันนี้ พี่เบิร์ดมะเร็งหายละ
เอาเลยครับหลังจากนี้ แล้วแต่เลยแล้วแต่พี่แจ๋ว
กับพี่ยุ้ยที่จะยังไงนะฮะแต่ขอร้อง
อย่าทำให้เขารู้สึกบั่นทอนจิตใจผู้หญิงคนนี้ไม่
น้ำตาจะไม่มีแล้วฮะ อยากให้เขาหยุดโพสต์ด้วยนะหยุด ก็ดี โพสต์บั่นทอนหยุดมา ก็ดี
หรือว่าคุณจะมาดูแลอะไรคุณก็มาดูแลแต่อย่า
เราก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยอยู่แล้วอะค่ะเราดูทั้งกลางวันกลางคืน แล้วทีนี้ อืม
พอมันมันมีเรื่องแบบเนี้ยมันทำให้เราแบบ มันท้อไปหมด
ว่าดูพี่เบิร์ดเอาผมว่าพี่เบิร์ดเป็นคนไข้ที่ดื้อมาก
ผมบอกเลยจริงไหมพี่ยุ้ยพ่อพ่อพี่เบิร์ดเขาไม่นอน
ไม่นอนเลยสามวันเต็มๆเขาไม่หลับเลยค่ะ เขาไม่ แล้วเราก็หลับไม่ ได้
เราก็แม้กระทั่งเราจะเข้าห้องน้ำอะไร
จะต้องเฝ้ากันตลอด ยี่สิบสี่ นะคะ เพราะว่าเขาพร้อมที่จะเหมือนแบบ
ลงจากเตียงหรือแกะอะไรตลอดเวลาค่ะกระพริบ ตายังแทบไม่ ได้ต้องจ้องเลยนะคะมี ใช่ มี
มีดึงสายน้ำกงน้ำเกลือดึงสายอาหารอะเราเผลอแป๊บเดียวอะใช่
ออกมากองอยู่ข้างนอกหมดแล้ว เขาดื้อมากใช่ วัน วันที่ที่เราที่บอลจัดงานไหว้ครู
วันที่หก ก็วันนั้นไหว้ครูเสร็จโรเบิร์ตก็ไปโรงพยาบาลเลย
ก็ได้นั่งพูดกับผมว่า ตอนเนี้ย ผมห่วงแจ๋วมาก
บอกมึงต้องห่วงตัวเองก่อนนะมึงจะได้มาดูแลเมียมึงได้
ถ้ามึงไม่ดูแลตัวเองมึงดูแลเมียไม่ได้
อย่าเพิ่งห่วงใครห่วงตัวเองก่อน โรเบิร์ตพูดตลอดเวลาว่าห่วงเมียมาก
ใช่ครับ แล้วเขาพูดกับผมด้วยว่า ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น
ผมฝากแจ๋วด้วยนะ เขาพูดกับผมตอนที่พี่แจ๋วไม่อยู่
แต่ผมว่า แล้วผมก็จับมือเขา ใช่ ตอนนี้เพื่อนๆช่วยเหลือไปเยอะแค่ไหนแล้วคะเพราะว่าแค่ค่ารักษาก็ล้านกว่า กี่ล้าน ก็คือ ทุกบาท ครับ
หนึ่งตอนนี้ ยอด หนึ่งล้านสี่หมื่น สองพันเจ็ดร้อย
แปดสิบหกบาท นะฮะ ก็คือทาง เพื่อนๆหมดเลย

เงิน เงินรายการที่ขับที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือจากพวกเราทั้งห้าคน

แต่ณวันนี้ ผมคุยกับตั๊กแล้ว
จากนี้ไป จากนี้ไป
เงินนี้ที่เคยเข้าเป็นชื่อพี่โรเบิร์ตผม จะให้เข้าเป็นชื่อพี่แจ๋ว
แล้วก็ไปเคลียร์กับยุ้ย
เพราะหนึ่งถามว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ทิ้งผู้ชายคนนี้หรอครับ
แต่ผมไม่อยากให้เงินของเราไปเกิดปัญหาอีก
เหมือนที่เรา เรากำลังจ่ายค่าโรงพยาบาลแล้วเราเจอปัญหาแบบนี้
เรารู้สึกเฮ้ย มันมันมันมันทำร้ายจิตใจ ตั๊กผมทุกคนมาก

ต่อให้จะหมดเท่าไหร่มันก็ต้องสู้กัน

คือมันรักกันมาก
แล้วก็สร้างกันมาสร้างบริษัทด้วยกันมา
จนวันหนึ่งที่เขามาป่วยแบบเนี้ย

สิ่งสำคัญก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะฮะพี่ๆทุกคนขอบคุณจริงๆครับนะครับ
แล้วก็ อะ ในการที่เราจ่ายเงินแล้วเราเจอแบบเนี้ยที่โพสต์แบบเนี้ย

แต่ ว่ามันมันก็มันก็เป็น คือ อ่า อืมให้รู้ว่าเราไม่ได้คิดอยากได้อะไร นะ
เพราะว่า คือคุณเองก็ต้องทราบดีว่าสิ่งสำคัญเนี่ย คือพี่เบิร์ดจริงๆเนี่ยเขาต้อง เจาะน้ำออกจากปอด ใช่
ซึ่งแกไม่สามารถจะย้ายโรงพยาบาลได้
ย้ายไม่ได้เนี่ยเอาละค่ารักษาเนี่ยหนักขึ้นไปเรื่อยๆแล้วจะหนักขึ้นหนัก
เราเองก็ไม่ได้มาทอดทิ้งเขา นะครับ
ผมก็อยู่ที่ทางเขาแล้วกันว่าจะคิดยังไง
เราก็กำลังย้ายไปศิริราชนะครับ
เราก็ถามว่าเราก็เพื่อ ไปหนทางพี่ลอก
เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะเราทำกันเนี่ย นะฮะ
เข้าใจพวกเราเถอะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีมีประเด็นหนึ่ง
ตอนแจ๋วจะไปติดต่อประสานงานกับโรงพยาบาลศิริราช
ต้องออกตั้งแต่ตีห้าเพราะบ้านอยู่นิมิตใหม่
เพราะว่ารถมันติดมากกว่าจะไปถึงโรงพยาบาล
ต้องไปถึงที่นู่นเจ็ดโมงเช้าต้องออกตีห้าออกจากโรงพยาบาลต้องรีบกลับบ้าน
ก็มีกระแสมาว่าไปดูติดตามแจ๋วว่ามีผู้ชายไหม
คิดอะไรกันอยู่ครับ ว่าแจ๋วมีผู้ชายไหม
เฮ้ยมีชู้ไหมผัวเป็นอย่างนี้อะไร
เขายังไม่ได้เป็นอะไรเลยทำไมพี่เขาต้องกลับบ้านต้องตื่นตีห้า
และแจ๋วน่ะแจ๋วพูดเลย ถ้าไม่นั่นก็พวกเราชอบสาบานคนไทย
ให้แจ๋วสาบานเลยแจ๋วเคยบอกว่า ถ้าจะรักษาพี่เบิร์ดหมดเท่าไหร่
จนหนูไม่เหลือบ้านไม่เหลือรถต้องไปเช่าห้องอยู่แบบเก่า
หนูก็ยอม ยอมที่จะอยู่กับพี่เบิร์ดแบบที่เรามาจากเราไม่มีอะไรเลย
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีน้ำใจงาม แล้วเขาเป็นคนที่ซื่อที่ตรงเถียงไม่เป็นนะฮะ
เขาเถียงไม่เป็นเขาพูดไม่เป็นเขามีแต่รับแล้วเขาร้องไห้อย่างเงี้ย
ร้องแต่ให้ร้องแต่ให้คือเถียงไม่เป็น ก็ถือว่า เทวดามีตาลูกไม่มีปัญหากับแม่เลี้ยง
ส่วนมากจะมีปัญหาคือลูกกับแม่เลี้ยงเท่านั้นเอง
ลูกก็ไม่ได้มีหวังสมบัติอะไรจากพ่อไม่ได้มีหวังอะไร
ก็ยินดีดูแลกันไปก็เนี่ยตรงนี้ฮะก็ไม่น่าจะเป็นห่วงกับครอบครัวนี้
แต่ว่าอยากให้ญาติพี่น้องมองพวกเราในแง่ดีแต่ครับ
พวกเราไม่ได้หวังในตัวโรเบิร์ตอะไรที่ว่าเขากลับมา เขาไม่มีชื่อเสียงไม่ต้องอะให้เขากลับมาเหมือนเดิมแค่นั้นมาทำงาน
พวกเราก็ดีใจแล้วนะฮะ อย่าบั่นทอนพวกเราเลยนะฮะ แล้วก็ คือจะบอกว่ายุ้ยกับพี่แจ๋ว ไม่ได้มาร่วมมือในทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
นี่คือลูกพี่โรเบิร์ตสายเลือดพี่ลูกพี่เขาเลยนะ

นะฮะ แล้วอย่าไปคิดว่าเขาจะมาร่วมมือทำอะไรในสิ่งที่ไม่ดี
มีแต่ร่วมมืออย่างเดียวเพื่อให้พ่อให้สามีหาย

ก็สุดท้ายนี้ก็ขอ ขอ ให้ประชาชนเข้าใจนะฮะ
ประชาชนพี่น้องทุกคนแฟนๆทั่วเข้าใจ
เราออกมาเราทำ เรามาเราไม่ต้องการเป็นฮีโร่ เราไม่ได้ต้องการมาคุณมาเยือนยอพวกเรา ส่งกำลังใจให้พี่เบิร์ด เพื่อให้เขาหาย กำลังใจให้กับภรรยา กำลังใจพี่เบิร์ด
ให้กับลูก ให้กับญาติพี่น้องที่เขากำลังส่งใจแล้วกัน
สื่อมวลชนทุกช่องทุกสื่อ
ขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ